อีกหนึ่งร่องรอยสำคัญก็คือ
เฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่บินขึ้นไปนะคะ
แล้วก็สามารถตรวจจับความร้อนได้
บริเวณมันก็ใกล้กันกับจุดที่เจอรอยเท้า
ก็คือที่น้ำตกท่าช้างอยู่ในพื้นที่ของพัทธลุงค่ะ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าเฮลิคอปเตอร์บิน
แล้วก็สามารถที่จะใช้เรด้าในการตรวจจับความร้อน
แต่มันมีอุปสรรคสำคัญก็คือมีฝนตกหนักด้วย

ร่องรอยที่ตรวจจับได้ว่ามันเป็นความร้อน
มันก็เอ๊ะจะเป็นสัตว์หรือเป็นคน

คุณผู้ชมลองดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งนะคะ

ตรวจพบความร้อนเหนือน้ำตกท่าช้างค่ะ
ประมาณสัก สองถึงสาม กิโล

น่าจะเป็นจุดพักของเสียแป้ง
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ไม่ง่ายเลยคุณผู้ชม
ท้องฟ้ามืดฝนตกหนัก

เฮลิคอปเตอร์ไปชนต้นไม้ด้วย
เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุด้วย

ที่อ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างจังหวัดพัทธลุง
ได้มีการปรับแผนส่งกำลังเจ้าหน้าที่

จากด้านล่างไปสู่ด้านบน
คือเฮลิคอปเตอร์พอบินไปสำรวจ

เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องปฏิบัติการ
เปลี่ยนกำลังปรับแผนกันด้วย

ออกปฏิบัติการทั้งมีการเตรียมเสบียง
ลงเรือเพื่อเข้าปฏิบัติการในป่า

แต่ก็ไม่ลดละความพยายาม
ในการติดตามตัวเสียแป้ง

คุณผู้ชมว่าเป็นคนหรือสัตว์

คนกับสัตว์อุณหภูมิต่างกัน
พออินฟาเรทซูมลงมาเนี่ย

ระยะทางที่สามารถเห็นภาพได้ชัดที่สุด

จากเครื่องบินสู่ด้านล่าง

แต่อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นเจ้าหน้าที่บอกเลยว่า

ฝนฝนมันตกหนักค่ะ

เห็นคนเห็นสัตว์ได้ชัดเจน

ครับอืมแล้วทีนี้คือเบื้องต้นเนี่ย
รัศมีแค่ไหนฮะ

ประมาณสามกิโลครับ อืม

นักสะกดรอยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ

สุนัขตำรวจโทจากัว
เพศผู้พันลาบราดอร์สีดำ

พันลาบราดอร์เหมือนกันสีช็อกโกแลต

นี่ค่ะสุนัขสะกดรอย

ใช่ค่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกสี่นาย

สุนัขสะกดรอยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ก็จะมีตำรวจที่คอยควบคุมสุนัข

หัวหน้าชุดนะคะนี่ค่ะครับ

มันมีอยู่สี่เส้นทางคุณผู้ชมค่ะ

จังหวัดตรังหรือทางน้ำตก
โตนตกซึ่งเป็นศูนย์ปฏิบัติการ

และเป็นเส้นทางเดียวที่สามารถ

จากนั้นเดินเท้าต่ออีกเกือบ
ชั่วโมงเส้นทางตรงนี้
ทีมข่าวของเราสำรวจมาแล้ว

เส้นทางอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
หมู่หกตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง

ต้องลงเรือหาปลาของชาวบ้านค่ะ

เดินต่อไปผ่านขนำชาวบ้าน

เส้นทางตรงนี้เดินเท้าหนึ่งวันหนึ่ง

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปพร้อม
กับเจ้าหน้าที่ไปสำรวจมาแล้วเรียบร้อย เส้นทางที่สาม บ้านตระบ้านราวปลาอำเภอทุ่ง
สตูนเส้นทางนี้ไม่ค่อย
เท่าไหร่นะคะแต่ก็สามารถเชื่อมต่อไปบ้านตระได้
ต้องเดินค่ะเดินเท้าวันหนึ่งเหมือนกัน น้องแซคนัทวินนักข่าวของเราก็
เดินเท้าเข้าไปกับเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
เป็นเส้นทางที่ไกลที่สุดในการไปบ้านตระ

ก็เคยไปสำรวจน้องไก๊นักข่าวของเรา

เจ้าหน้าที่ตรึงกำลังปิดล้อมไว้หมดแล้วแต่ไม่มีเบาะแสอะไรเลย
สี่เส้นทางตรงนี้ยังไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ทุกผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ยังคงใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับ
ในการขนเสบียงไปหย่อนให้กับกำลังพลชุดรัฐระเวนเดินเท้าในเทือกเขาบรรทัศน์
ที่ตามล่าตัวเสียแป้งนะฮะนี่ฮะขณะที่ชุดรถตระเวนก็เผชิญกับปัญหาหน้างานไม่หยุดนะฮะ
นอกจากฝนแล้วก็ยังมีพวกทากกัดแตนปลาต่อย
กลางคืนนี้ต้องนอนหนาวก็มีหนีน้ำป่าก็มีนะครับ
นี่ฮะชุดเฮลิคอปเตอร์นะครับ
คือเวลาขึ้นมาแล้วขนเสบียงมาให้เนี่ยก็เอาฮอเนี่ยมาหย่อนให้เลย
เพื่อจะได้ทุ่นแรงในการเดินทางนะครับท่านผู้ชมครับ
ภารกิจตรงนี้นะฮะขนเสบียงอาหารพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
น้ำดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง กาแฟซองนี่นะฮะ
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เบลสี่สองเก้าแล้วก็เอาไปหย่อนให้กับเจ้าหน้าที่ชุดไล่ล่า
ในจุดนัดหมายในเทือกเขาบรรทัศน์ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งในการถอนกำลังออกมาจากเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ
ก็ต้องประจำกันอยู่ตลอดนะฮะนอกจากชุดที่จะเดินเท้าขึ้นไปสับเปลี่ยนกำลัง
แล้วอีกชุดหนึ่งลงมาแต่ชุดส่งทะเบียงเนี่ยใช้ฮอไปส่งแบบนี้
ร้อยตำรวจรีอติรุธนรารักษ์หัวหน้าชุดปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งบินลงไปจากกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะ
เปิดเผยว่าการปฏิบัติงานของนักบินเต็มไปด้วยความยากลำบาก
เนื่องจากบริเวณจุดส่งเสบียงบนเทือกเขาบรรทัศน์เป็นพื้นที่เดียวที่เหมาะสม
แต่ก็มีต้นไม้ใหญ่ทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยต่ำ
บางช่วงมีลมแรงอีกมีฝนตกอีกจึงไม่สามารถลอยตัวอยู่ในพื้นที่ได้นาน
ก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาฮะไปถึงต้องรีบหย่อนแล้วก็รีบออกไปนะฮะ
ถ้ามันเปิดมีช่องทางปุ๊บเราต้องรีบทำงานเลย
แล้วหลังจากนั้นกลับมาก็ฝนตกอีกแล้วมันก็ปิดอีกแล้วใช่เราเจอแบบนี้ทุกวันครับ
แต่วันนั้นโชคดีมากเลยวันที่ไปช่วยต่อชะดอนะครับ
วันนั้นคือเย็นมาก็คือรับแจ้งปุ๊บบินมาโล่งพอดีครับ
เลยเข้าที่หมายได้เลย ถือว่าโชคดีของน้องของน้องใช่ครับ
อุปสรรคที่เจ้าหน้าที่กำลังประสบอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของยุงป่ากับท่ากัดด้วยนะฮะ
สำหรับเจ้าหน้าที่ที่อยู่พื้นที่ด้านล่างนะครับ
รวมถึงสภาพอากาศที่มันหนาวเย็นมากหลังจากฝนตก
เนื่องจากในพื้นที่ป่าเทือกเขาบรรทัศน์ส่วนใหญ่เป็นป่าดิบชื้นนะครับ
ก็จำเป็นต้องปรับแผนในการค้นหาเสียแป้งเนี่ยเป็นระยะนะครับ
แล้วแต่ละชุดจะพยายามตีกรอบการค้นหาให้แคบลงนะฮะ